ท่านผู้ชมครับที่ปฐุมธานีนี่สืบเนื่องมาจากความหึงหวงนะครับ
สุดท้ายถึงขั้นแทงกันตายนะฮะ นี่แทงกันตายนะครับ
ทีแรกบาดเจ็บสาหัสนะฮะ แต่ล่าสุดเขาเสียชีวิตแล้วนะครับ
ต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงจริงนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นี่ทางกู้ภัยก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ชื่อนายทิติแพงเพ็งชื่อเล่นชื่อโอ๊ตอายุสิบเก้าปี
ที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยของมีคมที่แทงเข้าไปเข้าชายโครงซ้ายทะลุปอดหนึ่งแผลนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับทุกผู้ชมครับสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์วันนี้ได้รับแจ้งเหตุช่วงบ่ายๆนะครับ
ว่ามีคนแทงกันแล้วมีคนบาดเจ็บสาหัสอยู่ จุดเกิดเหตุเป็นหน้าร้านสะดวกซื้อ
ในคอนโดมิเนียม แถวถนนเรียบคลองรังสิตนครนายกตะบนประชาธิปัตย์
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี นี่เป็นคลิปหลังจากที่
โอ๊ตถูกแทงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วผู้ต้องหาก็หนีไปแล้ว
นอนจมกองเลือดหายใจรวยรินอยู่
พอได้รับแจ้งเหตุกู้ภัยก็มาถึง
ก็พยายามประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล

แต่ว่าเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกมีดตกอยู่อันหนึ่ง

โอ้โห แล้วปมเหตุมาจากเรื่องหึงหวงเนี่ยฮะ
สุดท้ายแทงกันตายนะฮะนี่ปลอกมีดนะครับตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
มีแฟนสาวของผู้ตายนะครับ อายุสิบเจ็ดปี
สมมุติว่าชื่อน้องปอน้องปอเนี่ยเป็นแฟนของโอ๊ต
ที่ถูกแทงเสียชีวิต ปอบอกว่าปอเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
บอกว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้คือคนก่อเหตุเนี่ยชื่อเน็ต
ก่อนหน้านี้ปอบอกว่าปอเนี่ยทะเลาะกับเน็ตเน็ตอายุ๒๓
เป็นแฟนที่ปอเพิ่งคบหาได้หนึ่งอาทิตย์
แล้วถามว่าแล้วคนนี้ล่ะที่เจ็บสาหัส
แล้วสุดท้ายเสียชีวิตที่ถูกแทงเนี่ยที่ชื่อโอ๊ตเนี่ย
บอกว่านี่ก็คือแฟนอีกคนนึงแต่คบมาสองเดือนกว่า
ลักษณะเหมือนครบสองคนครบซ้อนหรือยังไงนี่แหละ
เอาเป็นว่าทั้งสองคนนี้เขามาเจอกัน
เหตุการณ์มันเกิดจากระหว่างที่ปอเนี่ยทะเลาะกับเน็ต
ที่เพิ่งคบกันได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์
แล้วปอเนี่ยได้โทรศัพท์มาบอกโอ๊ต บอกว่าถูกเน็ตเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ก็เลยมาหาที่หน้าคอนโดที่เกิดเหตุ
เน็ตเนี่ยมากับเพื่อน บอกผู้ตายว่าถูกเน็ตเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ผู้ตายก็มาหาที่หน้าคอนโดนะครับ
ทีนี้พอมาถึงที่หน้าคอนโดของปอเนี่ยเน็ตเขาก็มากับเพื่อนอีกสองคน
รวมเป็นสามคนมาเจอกับโอ๊ตพอดีเลย
ทำให้ทางฝั่งของเน็ตเนี่ย แล้วก็โอ๊ตเนี่ยเขาเผชิญหน้ากัน
โอ๊ตเองก็ไม่พอใจที่ทราบข่าวว่าเน็ตผู้ต้องหาเนี่ยมาทำร้ายปอ
ต่างฝ่ายต่างก็คบกับปออยู่ สุดท้ายมีการรุมทำร้ายกัน
แล้วปอบอกว่าเน็ตเนี่ยก็ใช้มีดแทงใส่โอ๊ต
นะนี่ฮะแล้วมันเข้าโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ชายโครงซ้ายทะลุปอดหนึ่งแผล ก่อนที่เน็ตกับพวกจะหลบหนีไป

ไม่ไม่หนูเดินมาตรงเซเว่น อ่า หนูเห็นเขาวิ่งไล่กันมาตั้งแต่ตรงนู้น อืม อ๋อ ก่อเหตุไหม

มาจากซอยไหนอะ อะไรนะคะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยสืบสวนเนี่ยพบว่า
เดิมทางผู้ตายนะครับคือนายทิติแพงเพ็งหรือว่านายโอ๊ตวัยสิบเก้าปี
เขาพักอยู่แถวบางเขนแล้วมารู้จักกับฝ่ายหญิง
ก็คือปอเนี่ยที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งคบหากันอยู่ได้สองเดือน
ส่วนฝ่ายหญิงเองเนี่ยในช่วงอาทิตย์หลังเนี่ย
ก็ไปเจอกับเน็ตแล้วคบหากับเน็ตด้วยเน็ตที่เป็นผู้ต้องหาเป็นมือมีด
มันก็เลยเกิดการหึงหวงกันเกิดขึ้นตอนที่มาเจอกันในวันนี้
ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวเน็ตกับพวกอยู่นะฮะ
เพราะว่าพยานบอกว่าเน็ตเนี่ยมากับเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสามคน
แล้วมีการรุมทำร้ายกันด้วยในช่วงเวลานั้น
เดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
เพื่อจะดูเรื่องของการหลบหนีของคนร้าย
ส่วนผู้ตายตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนที่นิติเวชนะครับ
แล้วจะแจ้งญาติให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป

คือภาพที่เห็นเนี่ยเป็นช่วงที่โอ้โหเพิ่งถูกแทงใหม่เลยตอนนั้นเนี่ยอาการนี่หนักเลยนะฮะ
อืมไม่กล้าดูภาพเลยค่ะน่าสงสารจริง